เอาคุณตาอายุเจ็ดสิบสามท่านหายออกจากบ้านไปไม่ใช่น้อย ตั้งแต่ธันวาน่ะ
สามเดือนจะสี่เดือนแล้วนะเข้านี่เข้าเดือนที่สี่นะเจอแล้วครับ
ท่านเสียชีวิตอยู่ในป่าหายไปแบบข้ามอำเภอเลยที่หนองคายฮะ
ตำรวจภูทรท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับเข้าตรวจสอบ
ศพนะครับเป็นผู้ชายอยู่กลางป่าท้ายหมู่บ้านหนองหัวช้างตะบนบ้านถ่อน
เมื่อวานนี้นะครับ ก็ไปเจอผู้ตายเนี่ยชื่อนายบัวคำคำแดงอายุ
เป็นชาวบ้านที่อาศัยอยู่อำเภอเมืองนะ สภาพศพแห้งกรังเหลือแต่กระดูกแล้วคุณผู้ชมครับ
สอบถามนายสมควรแข็งแรงนะครับคนพบศพคนแรกเล่าบอกว่า
ออกมาเก็บของป่าแล้วหาไข่มดแดงแล้วมาเจอศพนายบัวคำเนี่ยก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ต่อมาครับนางบุญถมคำแดงนะครับเมียของคุณตาบัวคำเนี่ยมาถึงที่เกิดเหตุ
จำได้ครับจำอะไรได้ล่ะครับเหลือแต่กระดูกจำเสื้อผ้าได้
สิบสามธันวาคมนะคุณผู้ชมคิดดูตั้งแต่ปีที่แล้วนะ นางบุญถมเล่า
เธอขี่จักรยานไปต้อนวัวเลี้ยงในป่า นะครับ
เป็นป่าท้ายหมู่บ้านนะฮะค่ายบกหวาน
ปรากฏว่าก็บอกให้สามีตามมา
แต่พอช่วงบ่ายกลับจากเลี้ยงวัวก็ไม่เห็นสามีอยู่บ้าน
นะครับก็สอบถามเพื่อนบ้านก็ไม่มีใครเห็นอีกต่อ
ตามหากันอยู่หลายวันไม่เจอครับก็ไปแจ้งความคนหายไว้
เธอเล่าด้วยว่าสามีมีโรคประจำตัวความดันสูงแล้วก็ปวดท้องบ่อย
ต้องกินยาปวดท้องแก้ปวดท้องอยู่บ่อยเลยนะครับ

คาดว่าสามีน่าจะหลงเข้าไปในป่าแล้วหาทางออกไม่ได้
ประจำตัวก็กำเริบนะครับไม่มีใครช่วยจึงเสียชีวิตครับ